พาเที่ยวเราเคยพาคุณผู้ชมไปล่องแพรที่นี่มาอยู่แล้ว
จำได้ไหมร่องแพรกินหมูกระทะที่นี่ครับ

แต่ตอนนี้นะจะไปล่องเรือดูเขาจูบกัน
เดี๋ยวนะใครจูบกันคะ

แต่นี่เลยบรรยากาศในภาพรวมของทุ่งสามร้อย
ย่อสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในตำบลไร่
อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคลีขันนะครับ
นักท่องเที่ยวสามารถมาลงเรือได้ที่ท่าเรือชมทุ่งเกาะไผ่แคมปิ้ง
และช่วงเดือนมกราคมนี้ชาวบ้านบอกว่า
จะเป็นช่วงที่นี่คุณดอกบัวสวยที่สุด
ดูสิมีภูเขาเป็นฉากด้านหลังนะครับ

แล้วก็มีแสงพระอาทิตย์สาดส่องออกมาแบบนี้
สวยจริงจังไงคุณสวยจริงจังไหม
ใช่เลิศมาก ใช่นะครับและ

เรือก็จะพาคุณนี่คุณไปกลางทุ่งดอกบัวเลย
พาไปหยุดอยู่ที่ภูเขาลูกเตี้ยลูกหนึ่ง
ซึ่งเป็นตำนานของคำว่าสามร้อยยอด
นั่นก็คือเป็นจุดที่เรือสัมเภาล่ม
แล้วมีคนรอดชีวิตจำนวนสามร้อยคน
ก็เลยเป็นชื่อว่าสามร้อยยอด
จริงสามร้อยรอดนะฮะ ค่ะ
แต่ว่าก็เพี้ยนมาจนเป็นสามร้อยยอด

เราเคยพาคุณผู้ชมมาดูลิงสมที่นี่อยู่แล้ว ใช่
อยู่บนเขาลูกนี้ออกมาเผยโฉม
ให้นักท่องเที่ยวได้เห็นกันหลายต่อหลายตัวคุณ

แล้วก็มองไปมองมาได้เจออะไรที่แบบ

คะ ใครจูบกันดิฉันมองไม่เห็นดิฉันเห็นแต่ภูเขาอะ
ก็เขาหรือเขาไงเขาจูบกัน
เขาจูบกัน ใช่นี่แหละฮะเขาจูบกัน
เหมือนนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมดูสิเป็นเหมือนจมูก

เป็นจมูกมาแตะกันแล้วก็มีปากอยู่เนี่ย
ถูกต้องนี่คือไฮไลท์เลยนะคุณนะ
เพราะเมื่อกี้เราผ่านผาโบราณมาแล้ว
แล้วก็มาเจอเขาจูบกันนะฮะซึ่งอยู่ที่ใต้ผานี่แหละครับ
มีช่องเล็กให้อะไรนะพายเรือกันเข้าไป
คล้ายถ้ำเนี่ยนะครับแล้วก็พอเราเงยหน้ามองด้านบน
เห็นเขาจูบกันพอดีเลยคุณตาเราจะไม่เป็นกุ้งยิง
นี่ครับแล้วก็ตอนเส้นทางผ่านเนี่ยผนังถ้ำเนี่ย
ก็จะมีหินงอกหินย้อยคล้ายมีนิ้วของคนด้วยนะ
นิ้วของคนนี้ครับทาเล็บสีดำอันนี้นิ้วคน
และเป็นที่ตื่นตาตื่นใจเป็นจุดที่นักท่องเที่ยว
ไม่พลาดที่จะเข้าชมจุดนี้คุณ
คือตรงทุ่งเนี่ยหาอะไรชมได้มากมายเลยคุณนะฮะ
ธรรมชาติตรงไหนก็มหัศจรรย์ทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็นักท่องเที่ยวที่ได้ไปยังได้กินอันนี้คุณ
ข้าวห่อใบบัวอ๋อนี่ครับ หากินยากนะคุณ
กินกันบนเรือเลยกินตรงริมหน้าผาโบราณเลย
ท่ามกลางบรรยากาศที่เห็นเขาจูบกันด้วย
และทีนี้ทริปร่องเรือตรงนี้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเศษ
คุ้มค่าจริงเพราะว่าพอล่องเรือเสร็จ
ก็มาขึ้นที่ท่าเรือไปไหว้พระที่วัดพุทธอุทยาน
ธรรมสถานถ้ำเกาะไผ่ด้วยได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณ
ดูสิมันมีความทั้งสุขกายสุขใจสุขทุกอย่างเลย

ถ้าไม่ใช่แค่เราอ่านข่าวแต่เราไปนั่งอยู่ตรงนั้นเลย
จริงไปเลยไหมคุณอาริยาไปไหม?
เดี๋ยวไม่มีคนอ่านข่าวตอนนี้เจ็ดวันอยู่นะคุณ ใช่ฮะคุณ

ทุ่งสามร้อยยอดนะฮะที่เที่ยวแห่งใหม่ของตำบลไร่ใหม่อำเภอสามร้อยยอด

นี่คือดูภาพไปแล้วก็ฟังคุณสืบสกุลเล่าเพลินเลยค่ะ